เราจะไปที่รถไฟก่อนว่าตัวเลขเนี่ย เป็นตัวเลขที่น่าวิตกไหม
เมื่อทางรถไฟรวบรวมแล้วส่งไปที่ศูนย์กลางก็คือทางรัฐบาล
ว่าการเคลื่อนย้ายคนจากกรุงเทพปริมณฑลออกไปแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เราสายแรกนะคะคุยกับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารขออภัยค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
รองผอธนพลดำมณีค่ะ

รองคะตัวเลขตัวเลขของรถไฟตอนนี้เอางี้นะคะมันมัน

ตัวเลขก็คือว่าหลังจากที่กรุงเทพปริมณฑล
เขาใช้เขาใช้มาตรการเข้มงวดเนี่ย

ที่เดินทางออกจาก ห้าหก จังหวัดที่ว่านี้นะคะ

รวมรวบรวมเพื่อส่งให้รัฐบาล
ตอนนี้ตัวเลขมันมีเพิ่มเติมกว่า
การใช้บริการปกติเยอะไหมคะ

ทางผู้โดยสารในทางรถไฟเราลดลง

นะครับคือผู้โดยสารทางรถไฟเนี่ย

ปรากฏว่าไปไปนู่นนะครับไปโป่งทางบกศ.

ตัวเลขเฉลี่ยตามปกติของรายวันใช่ไหมคะ

ของเฉลี่ยปกติเท่านั้นเอง

รถไฟเราเรามีการจองตัว

ผิดปกติมากกว่าปกติ

ลดจำนวนลงครับ อืม ตรงตรงนี้เนี่ยนะคะที่เราบอกว่าตัวเลขลดลงลดลงเนี่ยเราเรานับตั้งแต่

ทางกรทมเขาประกาศ

อืม โอ้

ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้เลยสิคะ

ในทางลดลงนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ

หมื่นกว่าคนตอนนี้เหลือประมาณหลักพัน

แต่ที่มาเยอะนี่คือมาขอคืนตัว

ตอนที่มีประกาศช่วงเสาร์อาทิตย์นี้

เหมือนกับแบบกราฟไม่กระตุกขึ้นเลยใช่ไหมคะว่า

ตอนนี้เราก็เลยต้องตัดตู้ให้สั้นลง

สามคนเองครับ อ๋อท่านรองค่ะเรียนถามแบบนี้ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่คืออย่างนี้
เนื่องจากเราได้ตัวเลขของบขศมาเนี่ยนะคะตัวเลขของบขศเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนใช้จำนวนมากขึ้น
ซึ่งส่วนใหญ่ตามคำแถลงของผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นตัวเลขของ พี่น้องที่เป็นแรงงานจากต่างชาตินะคะ
เพราะว่ามันจะมีปิดด่านเขาก็เลยรีบกลับบ้านเขานะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวด่านปิดนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของรถไฟส่วนใหญ่แล้วเรียนเทียบตอนสงกรานต์ก่อนตามปกติแล้วถ้าเป็นสงกรานต์ในปีปกติที่แน่นเนี่ย
ก็จะเป็นคนไทยกันเองที่ใช้รถไฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องกลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมบ้านทำนองนั้นครับ ค่ะ
แล้วโดยตามปกติแล้วอย่างช่วงสงกรานซึ่งเป็นวันหยุดของไทยเนี่ย
พี่น้องที่เขาเป็นชาวต่างชาติที่เป็นแรงงานต่างชาติเนี่ยเขาใช้รถไฟแบบออกไปเที่ยว
หรือใช้รถไฟออกไปออกไปจังหวัดเพื่อออกไปด่านต่างเพื่อกลับบ้านเขาไหมคะ เอ่อน้อยมากครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าขึ้นทางรถไฟปัจจุบันนะครับปัจจุบันยิ่งมีมาตรการ
เขาก็เลยเลยน่าจะเป็นเหตุหนึ่งด้วยที่ไม่มาทางรถไฟครับ
เพราะว่าไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีเลขบัตรประชาชนซื้อตัวไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นมาคืนตัวอย่างที่ท่านรองบอกไปใช่ไหมคะ

แล้วคนที่จองตัวเอาไว้เดิมนโยบายของการรถไฟ
คนที่จองตัวไว้แล้วเพื่อไปเที่ยวสงกราน
ไม่ว่าจะเป็นตรงวันหยุดเดิมนะคะหรือว่าไปเป็นก่อนหรือหลังก็แล้ว
แต่นโยบายคือขยายเวลาหรือว่าให้คืนบัตร

ครับคือถ้าจองก่อนวันที่สิบแปด
เราคืนให้เต็มจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าจองหลังวันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยเราก็คืนตามระเบียบรถไฟ
ก็คือถ้าคืนก่อนสามวันทำการก่อนเดินทางนะครับ

แต่ถ้าหลังสามวันแล้วคือยี่สิบ
เอ่อใช่ครับคืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ

ถ้าจองสิบแปดนี่คือสิบแปดเมษาเอ้ยไม่ใช่สิบแปดมีนาสิ

มีนาคืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ถ้าถ้าจองหลังสิบแปดมีนาเนี่ย
ก่อนสามวันเดินทางคืนให้ห้า

ท่านตอนนี้เนี่ยนะคะมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษในส่วนของการรถไฟบ้างไหมคะ
เพราะว่าอย่างที่ท่านบอกคือจริงแล้วเราอาจจะเห็นภาพของบขศเยอะที่สุดนะคะ
ในแง่ของการที่คนไปกระจุกตัวเพื่อเดินทาง
ส่วนการรถไฟเตรียมอะไรเป็นพิเศษนอกจากว่าแบ่งเว้นระยะ
มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือ
คือมีอะไรทำเป็นพิเศษของการรถไฟไหมคะ?
ครับคือช่วงนี้เราเราจะจุดคัดกรองนะฮะถ้าถ้าอุณหภูมิเกิน
สามสิบเจ็ดจุดห้าเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือในเบื้องต้นก็คือขอไม่ให้เดินทางนะครับ
แล้วก็ เอ่อให้ขอให้เข้าไปพบแพทย์นะครับ
แต่ในกรณีที่มีความจำเป็นจริงแม้จะอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ด
มีความจำเป็นจริงเนี่ยเราก็จะแยกให้เขานั่ง
แจ้งให้พนักงานบนขบวนรถดูแลเป็นพิเศษ
แล้วก็แยกที่นั่งให้ไกลตู้ต่างหากนะครับ
แล้วก็เมื่อถึงปลายทางแล้วเราก็แจ้งสาธารณสุข
ในในปลายทางให้เข้ามาดำเนินการ
อืม ถ้าอย่างนั้นการทำงานของรถไฟไม่น่ายากนะคะท่าน
โดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นจนจนน่าวิตก
เนาะนะคะ ใช่ครับพอดีช่วงนี้ว่างด้วย
ค่ะค่ะช่วงนี้ว่างด้วย ง่ายหน่อย
ว่างเนี่ยหมายถึงที่นั่งว่างนะคะไม่ใช่งานว่างเนาะท่าน

ได้ค่ะท่านรองก็คือที่ฉันสรุปแล้วเนี่ย
ของรถไฟไม่ได้มีความต่างอะไรมากนักนะคะ
ที่จองไว้เพื่อที่จะไปเที่ยวสงกราน ครับผม

ก็ต้องใช้เลขพาสปอร์ตแบบนี้เนาะใช่ไหมคะท่าน

ขอบคุณมากเลยให้เราตรวจสอบวันนี้นะคะท่านรอง